เดี๋ยวตั้งสติก่อนอ้าว ซุปเปอร์โพลซุปเปอร์โพล

นี่ผมดูพร้อมกับทุกท่านเลยฮะซุปเปอร์โพลฮะ
คิดคำนวณบัญชีรายชื่อแล้วก็เขตเลือกตั้งด้วย

รวมแล้วนะแต่สวนดุสิตเมื่อกี้เขาบอกว่าได้๑๗๓
ซุปเปอร์โพลพลังประชารัฐได้เก้าสิบ

ประชาธิปัตย์ได้เจ็ดสิบเจ็ดน้อยกว่าสวนดุสิต
สวนดุสิตบอกว่าประชาธิปัตย์ได้แปดสิบ
สวนดุสิตโพลนะแต่ซุปเปอร์โพลบอกว่าประชาธิปัตย์ได้เจ็ดสิบเจ็ด
ภูมิใจไทยซุปเปอร์โพลบอกว่าได้ห้าสิบ

เสรีรวมไทยได้สิบสี่
รวมพลังประชาชาติไทยได้ สิบสาม

ก็จะมีที่แตกต่างจากสวนดุสิตโพมากบ้างน้อยบ้าง

เดี๋ยวเราจะขึ้นเปรียบเทียบระหว่างโพลสำนักต่าง